ดังนั้นเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยว

เขามีประเพณีร้อยปีตรุษจีนปากน้ำโพ

น้ำโพกับคุณดิตรดาวิชัยดิตนะครับ

วันนี้นะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ลมหนาวก็ได้มาเยือนเนื่องในวันตรุษจีนแบบนี้นะคะ
ซึ่งอากาศตอนนี้วัดได้ถึง สิบสี่ องศาเซลเซียสเลยค่ะคุณผู้ชม
และสำหรับในวันนี้นะคะถือเป็นวันตรุษจีนและวันเที่ยวค่ะ
ชาวปากน้ำโพก็จะออกมาท่องเที่ยว
รวมไปถึงกราบไหว้ขอพรองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่แห่งนี้ค่ะ
วันนี้ก็ถือเป็นวันเที่ยวนะคะที่ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์และศาลเจ้าแม่ทับทิมแควใหญ่ชั่วคราว
ที่บริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเปิดต้อนรับชาวไทยเชื้อสายจีน ที่จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรในวันปีใหม่ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
คาดว่าวันนี้ชาวปากน้ำโพและนักท่องเที่ยวจะพามากราบไหว้ขอพร
ซึ่งเชื่อว่านะคะการได้มากราบไหว้ขอพรค่ะที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานั้นจะทำให้กิจการปีนี้รุ่งเรืองและชีวิตเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะ
และในเช้าสดใสแบบนี้นะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ ภายในงานร้อยปีตรุษจีนปากน้ำโพมาเรียกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมค่ะ
โดยตลอดทั้งงานนะคะก็จะเห็นเด็กๆสวมใส่ชุดสีแดงค่ะ
ให้เข้ากับงานประเพณีตรุษจีน
ซึ่งพ่อแม่นะคะก็ต่างจูงลูกจูงหลานค่ะ
แต่งตัวออกมานะคะเพื่อที่จะให้ชมสำหรับประเพณีนี้นะคะ
รวมถึงให้ซึมซับประเพณีตรุษจีนแห่งนี้ด้วยนะคะ
และเด็กๆเองค่ะก็ต่างตื่นเต้นที่จะได้ชมการแสดงเชิดสิงโต
บนเวทีริมหาดต้นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ
และเมื่อมาถึงงานเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ

ก็จะมีสีแดงติดตั้งนะคะ

ติดตั้งไปตลอดทั่วทั้งเมืองเลยทีเดียวค่ะ
ความหมายและความสำคัญจะเป็นอย่างไร
เราไปติดตามรายงานจากคุณสุภัตราศรีปัจฉิมค่ะ
หงเติงหลงหมายถึงโคมไฟสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคล
ที่ชาวจีนนิยมแขวนประดับไว้ในช่วงที่มีพิธีการสำคัญสำคัญ

สำหรับชาวจีนแล้วโคมไฟเป็นวัฒนธรรมมงคลที่สร้างขึ้น

เพราะโคมไฟนั้นเป็นวัตถุให้แสงสว่างแก่มนุษย์
ประดับโคมไฟก็คือการให้แสงสว่างแก่สถานที่แห่งนั้น
ช่วงเทศกาลตรุษจีนชาวไทยเชื้อสายจีนยังสืบสารวัฒนธรรม
ด้วยการประดับตกแต่งโคมไฟไว้หน้าบ้าน
หน้าร้าน และสถานที่สำคัญ
โคมไฟสีแดงถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเทศกาลตรุษจีนค่ะ
ถนนหลายสายใจกลางจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
จึงถูกตกแต่งไปด้วยโคมไฟสีแดง
เพื่อร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงค่ะ
จะเห็นว่าโคมไฟสีแดงเป็นโคมไฟที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
ในประวัติศาสตร์ของวัฒนธรรมจีน
มีการแขวนประดับอย่างแพร่หลาย
ตั้งแต่วังหลังจนถึงสามัญชน
จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน

โคมไฟสีแดงกลายเป็นสัญลักษณ์มงคล
ที่อยู่คู่กับงานมงคลทุกแห่งหน
ทุกคนที่เป็นคนจีนเนี่ยจะต้องถือโคมไฟเป็นที่ยิ่งใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่เลย ยิ่งกว่าอย่างอื่น คือให้แสงสว่างกับ กับในชี
วิตของเขา ถ้าไปที่ไหนถ้าไม่เจอโคมไฟ ที่นั่น ไม่ใช่คนจีนแท้ ถ้า
ถ้าไปตรงไหนแหล่งที่คนจีนอยู่เยอะจะมีโคมไฟเยอะ
โคมไฟสีแดงเหล่านี้จะถูกประดับตกแต่งสว่างสวัยทั่วเมืองนครสวรรค์
เพื่อเฉลิมฉลองตรุษจีนนครสวรรค์ หนึ่งร้อย ปี
สืบสารประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
และยังสว่างสวัยจากเทศกาลตรุษจีน
ไปจนถึงเทศกาลโคมไฟ
ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้าย
ตามปฏิทินจันทรคติจีน
คือหลังวันตรุษจีน สิบห้า วัน
เป็นวันพระจันทร์สุขสกาวเต็มดวง
ชาวจีนจะนิยมออกไปท่องเที่ยว
เพราะถือว่าเป็นวันสิ้นสุดเทศกาลตรุษจีน
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะก็มีการ ไหว้เจ้านะคะ

เนื่องในวันตรุษจีนแบบนี้ค่ะ
และวันนี้ก็ถือเป็นวันตรุษจีนนะคะที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนั้นจะไม่มีการเปิดกิจการหรือทำงานใดๆค่ะ
รวมถึงนะคะในปีนี้เองค่ะชาวปากน้ำโพเองนะคะก็จะออกมาเพื่อที่จะกราบไหว้ขอพร
เจ้าพ่อเทพารักษ์และเจ้าแม่ทับทิมให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวด้วย
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเก็บบรรยากาศนะคะสำหรับการท่องเที่ยวในวันตรุษจีนที่เมืองปากน้ำโพให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากลานบุญแก้ชงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ